แข้งสิงเป็นลายประกอบชนิดหนึ่งอยู่ในทรงสี่เหลี่ยมทะแยงมุม มีลักษณะเรียงร้อยต่อกัน
ถ้าลายมีขนาดใหญ่ก็จะมีการซ้อนลายให้ละเอียดมากขึ้นให้มียอดปลายสะบัดไหล
ช่างโบราณจะเรียกลายแบบนี้ว่าหอยจับหลักเพราะคล้ายหอยเกาะติดกับหลัก
ช่างก็ว่าเหมือนครีบขนที่ติดกับน่องสิงในงานจิตรกรรม
จึงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลายครีบสิงหรือน่องสิง พบได้ในงานประดับตกแต่งข้าวของเครื่องใช้
ทั้งแนวตั้งและแนวนอน และยังนำมาใช้ตกแต่งฐานของศาสนสถาน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน